ก็เซอร์ไพรส์นะฮะชุดเจ้าสาวเปลี่ยนสีนะครับ
บอกหมดตัวไงฉันก็จะยอมแล้วนะฮะ

นะครับแล้วก็แต่งงานเลี้ยงฉลองจริงๆอีกทีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่แชงกรีล่า
พอถามคุณเพชจ้าบอกว่าหมดไปเยอะไหมคราวนี้

แค่แบบว่าชีวิตประจำวันของผมกับแฟนจัดปาร์ตี้ใหญ่มาตลอด

เชิญแขกเยอะมากอะ อีเพชรนี่มัน

ผมต้องการกินฟรี โอ้โห